เพจอยู่เพจหนึ่งฮะชื่อว่าเพจล่าท้าผีเขาจะไปล่าท้าผีตามพิกัดต่างๆฮะ
รอบนี้เจอดีเจอดีผีโรงงานโบกมือดักกวักมือเรียกไม่ใช่รถพุ่มพวงนะ

อย่างแรกคือระหว่างที่เขาไลฟ์เข้าไปกันสองคนบัดดี้
ระหว่างที่ไลฟ์กับอีกคนท้าผีเนี่ยทั้งคู่ไม่มีใครเห็น อืม
แต่สิ่งที่เป็นต่อมาก็คือจุดนี้จุดเดียวกันเนี่ยที่มีคนกวักเนี่ย
จุดนี้มีคนเคยกระโดดตุ๊บมีคนเคยกระโดดตุ๊บ
สองศพ ตรงจุดพิกัดเดียวกันนี้พอดิบพอดีฮะ สองศพ ค่ะ
ไปดู ล่าท้าผีเพจนี้ไม่ธรรมดา มีคนติดตามเนี่ยโอ้โหเจ็ดหมื่นแล้วนะ สวัสดีแฟนๆนะครับ
หกเจ็ดหมื่นฮะไลฟ์เพื่อการพิสูจน์ท้าลองท้าลองของแปลกๆประวัติแปลกๆฮะ
โรงงานบ้างบ้านบ้างรอบนี้มาโรงงานล้างแห่งหนึ่ง
และตรงจุดนี้คำล่ำลือก็เคยมีคนตายมาแล้วสองศพเป็นอย่างน้อย
ไม่เกี่ยวกันนะศพแรกก็ตายจากนั้นมามีคนมาตายในพิกัดเดียวกัน
สองศพฮะระหว่างที่มีการไลฟ์เอาตอนแรกก่อนนะยังไม่เจอโบกมือเรียกเนี่ย
ระหว่างที่มีการไลฟ์ช่วงแรกๆมีเสียงแปลกๆเสียงเคาะไม้
เขาเดินกันอยู่สองคนแต่เสียงข้อไม้กุ๊กตรงนู้น
สักพักเดียวมีเสียงลักโซ่ฟืดตรงนี้สักพักหนึ่งประตูเปิดเอง
เจอแบบนี้ตั้งแต่ช่วงแรกที่มีการไลฟ์ชมฮะ
แบบนี้เลยเสียงไม้ เสียงลากโซ่แล้วพอส่องกล้องเข้าไปดูก็ไม่มีใคร หลอนอะ
และไอ้ประตูห้องนั้นเนี่ยพอเดินไปใกล้ๆมันพุ่งมาใส่หน้าเลยมันพุ่งมาใส่หน้าเลย
คอนเทนต์หรือเปล่าเป็นไปได้ไหมอันตอบไม่ได้ แต่ว่ามันเจอแบบเนี้ยในระหว่างที่มีการไลฟ์จริง ๆ
แต่จากนั้นมาเป็นวินาทีที่ทำให้คนดูช็อกฮะคนดูช็อกแต่เจ้าสองคนนี้
คนที่เป็นล่าท้าผีเขาไม่เห็น เขาไม่รู้เรื่อง ระหว่างที่คนนั้นเขาเดินไป เนี่ย
คนที่ถ่ายเขาก็อยู่ตรงนี้เขาก็มองกล้อง viewfinder มองอยู่เขาก็ไม่เห็น
คนนั้นก็ไม่เห็นแล้วมารู้สึกยังไงรู้ไหมระหว่างที่โบกมือดักกวักมือเรียก
โบกไปโบกมามือมันเริ่มยาวมาเริ่มยาวมาแล้วมาสัมผัสไหล่
ตอนสัมผัสไหล่ผู้ชายคนนี้เขาไม่เห็นเขาพังงะถอยออกมา
เหมือนมีใครมาแตะไหล่เขา เป็นบรรยากาศแบบนี้จริงๆชมอีกทีนะฮะ ครับ ค่ะ

คือตอนแรกเนี่ยร่างผู้ชายคนนี้กับประตูมันค่อนข้างห่างกัน

แล้วเขาไม่รู้เขาก็เดินเข้าไปใกล้ใกล้ช่วงที่เป็นกำแพงเป็นช่องว่างพอดีเป็นทางเข้าพอดี
ตอนนั้นแหละที่มือเนี่ยคนเขาก็เห็นทั้งหมดคนที่ดูไลฟ์เขาเห็นทั้งหมด
แต่คนที่ถ่ายกับคนที่อยู่ตรงนั้นเขาไม่เห็น
และอย่างที่บอกแล้วเขาพังงะออกมาช่วงที่มือเหมือนสัมผัสโดนร่าง
หนุ่มคนนั้นเหมือนมีใครสัมผัสเขาจะเซ็นสิทีฟอย่างนี้อยู่แล้ว
เขารีบถอยพังงะตัวเองออกมาแล้วไม่วิ่งอะแล้วไม่วิ่งเพราะเขาไม่รู้ไง
แล้วมารู้ทีหลังแล้วมาวิ่งงานไหนวิ่งงานอื่นมีเสียงกรุ้ง
วิ่งกลับฮะวิ่งแล้วเลิกการถ่ายคอนเทนต์นี้แต่ไอ้ตรงมือผีอะ
ทั้งสองคนไม่รู้มารู้อีกทีก็คือมาเปิดภาพย้อนดูในภายหลัง
นี่คือเพจล่าท้าผีนะฮะเหมือนลองดีและเจอผีโรงงานร้าง
ที่ไหนเนี่ยไม่ได้บอกพิกัดอย่างชัดเจนนะฮะ
แต่ว่าเพจนี้ก็คนดูไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ หกเจ็ดหมื่นคนเหมือนกันนะครับ